เอาไปเรื่องลิงก๊อซิล่าก่อน

เพราะว่ามีเจ้าลิงอ้วนตัวหนึ่ง

ช่วยเสริมเรื่องนกเอี่ยงให้เธอเธออีบ้าฉัน
มันไม่ใช่คุณไปเปิดผู้ชายเสียงผู้ชายเลย
นกเอี่ยงนกไอ้ห่านี่เขาดูไอ้ห่าเนี่ย
ฉันกำลังนั่งดูกำลังจะเปิดเสียงนกเอี่ยงให้เธอดู

แล้วเมื่อกี้ถามอีกนกเอี้ยงอยู่ไหนฉันก็พยายามจะหาข่าวนกเอี้ยงให้นาง อ้าวเนี่ย
ก็คือลิงเมื่อกี้เนี้ยนะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ย
มันก็เป็นประเด็นเพราะว่าเจ้าของเขาเลี้ยงมาสามปีกว่าสามปีเก้าเดือน
เลี้ยงแต่เด็กคือหมาเนี่ยมันไล่กัดลิงแล้วก็พ่อแม่มันตาย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกเขาโทรศัพท์ไปถามทางอุทยานแห่งชาติแล้ว
อุทยานคนรับโทรศัพท์บอกว่าเลี้ยงได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำใบ
เขาก็ไม่รู้เขาก็เลี้ยงของเขามาเอาไปที่ตลาดด้วยไปอะไรด้วยต่างนานาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ให้มันเลี้ยงเหมือนมันลูกอะ นะเลี้ยงเหมือนลูกแหละ อืม
เจ็ดโลถึงสิบโลอะไรอย่างเงี้ยมันมันอ้วนไปถึงยี่สิบโล
มันกินเก่งไงเออกินแล้วก็นอนกินอะไรอย่างเงี้ยนะ

นะครับปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางกรมอุทยานเขารู้
เขาก็เลยส่งหน่วยงานของเขาเนี่ยมาเอาเจ้าลิงตัวนี้
กลับไปรักษาโดยการที่ต้องไปให้มันลดความอ้วน

ในนี้ประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยเขาอยู่กับทาง คนมา ตลอดนะคนมา ตลอด
จะไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไงถูกไหมฮะเข้าใจความรู้สึกของเขาบ้างนะ
คือมันติดคนนะอยู่กับพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้
แล้วพ่อแม่เขาก็รักร้องไห้กันนะเวลามาเยี่ยมอะไรอย่างนี้

ลิงก็รู้เรื่องมันก็ติดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยในมุมของวันนี้ก็มีโอกาสคุย
ปรากฏว่าทางในมุมของทางฝั่งของอุทยานเขาก็มีเหตุผลบอกว่า
แต่ลิงเนี่ยมันต้องเลี้ยงให้เป็นลิงไม่ใช่ลิงเนี่ยเลี้ยงให้เป็นคน
เพราะว่ามันต้องมีฝูงต้องอยู่กับฝูงของมัน
แต่มันอยู่ไม่ได้แล้วพี่หนุ่มอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวสิมันต้องอยู่กับฝูงของมันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
เขาก็เอาลิงตัวนี้ไปและอีกอย่างหนึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ตามบ้านเรือนไม่ได้
ถ้าเขาคืนลิงตัวนี้ไปก็จะกลายเป็นว่า
คนอื่นๆที่เข้าไปยึด สัตว์ ลิง ยึดลิงยึดสัตว์ต่างๆนานามา ลิงมาลิงมาเลี้ยงอีก
เขาต้องคืนให้หมดอ่ามันก็เลยเป็นเป็นข้อจำกัดของเขา
อันนี้ในมุมของอุทยานนะแต่ในมุมของตัวลิงเอง
ความเป็นจริงว่ามันก็ลำบากเพราะว่าลิงตัวเนี้ย
มันโตมากับคนมันสูญเสียสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าไปแล้ว
มันไปอยู่กับคนไปแล้วทีเนี้ยทางหมอเขาเลยต้องการที่จะปรับให้มันไปอยู่กับกับ
ฝูงลิงแต่ทีนี้ถ้าสภาพตอนนี้เอาไปอยู่ในฝูงปุ๊บ
มันจะโดนฉีก ฉีกเลยนะ ตาย เพราะมัน ตัวอื่น
คือลิงตัวอื่นหัวหน้าฝูงจ่าฝูงมันจะฉีกลิงมันจะฆ่าลิงตัวนี้เลย
แล้วลิงตัวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วในนั้นเขาก็ต้องเอามาค่อย
เลี้ยงปรับจูนนะฮะแล้วสุดท้ายถ้ามันเข้าป่าไม่ได้
ก็คือกลายต้องเป็นลิงเลี้ยงไปเลยอืมแต่ประเด็นที่เขาพูดกันก็คือว่า
แล้วลิงเนี่ยมันเคยอยู่ในห้องกว้างในพื้นที่เปิดอยากอาบน้ำ
ฝนตกฟ้าร้องมันก็จะคุมโปรงอะไรของมัน รู้เรื่องทั้งหมด อ๋อมันรู้เรื่องด้วย
แต่ว่าอุทยานเนี่ยคือเขาเอาไปอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ในกรงเออซึ่งกรงเนี่ย
ทางเจ้าของลิงเก่าเขาบอกแหมมันก็เป็นสนิมแล้วก็ไปทามันไปกัดมัน
บางทีมันก็ติดเชื้อติดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขารักของเขาจริงจริงใช่ไหม
เขาก็ไม่สบายใจกันอะไรแบบนี้มันก็เป็นประเด็นเกิดขึ้น
ตอนนี้ติดเชื้อจะเข้าไอซียูแล้ว
ไม่คุ้นคนอื่น
คือทีนี้ผมก็ถามเรื่องนี้กับทางทางเจ้าของเขาเหมือนกัน
แต่พอดีเนี่ยเขาบอกแล้วว่าอย่าเอามือไปโดน

แต่อันนี้คือทางทางพ่อเขาบอกมาแบบนั้นนะ

แต่ในมุมของทางนักข่าวก็บอกว่าเขาขอแล้ว

ก็สองมุมก็เรียงตอนนี้ยังไม่รู้คืออะไรกันแน่

ก็อาจจะเป็นว่ามันห่วงเจ้าของหรืออะไรก็แล้วแต่

ประเด็นที่แน่ตอนนี้ เขาไม่คืน

ก็คือว่าต้องรอไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
มันจะมีกฎหมายลูกฉบับใหม่ออกมาว่า
สามารถที่จะย้ายลิงเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่ในองค์กรของกรมอุทยานเนี่ย

แต่ณวันนี้ระยะทางเนี่ยคือต้องเอาลิงเนี่ยทำให้ผอม

และต่อไปเนี่ยก็คือพยายามปรับจูน
ให้มันกลับไปคืนสัญชาติยานของความเป็นลิง

คืออันนี้เล่าให้ฟังทั้งสองมุม

เอาชะนีมาเลี้ยงมันจะมันก็ติดคน

ช่วงหนึ่งที่คนไทยชอบเลี้ยงชะนีกันเห็นไหม
แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเขา

สมมุติว่าวันนี้เขาเอาลิงตัวนี้คืนเจ้าของไป
อยู่ดีก่อนคราวก่อนมึงมายึดกวางที่กูเลี้ยงไว้

ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นปัญหาโลกแตก

โอเคโอเค